ข่าวนี้ต้องบอกว่าน้ำขึ้นให้รีบตักเลยนะคะ
สำหรับพระเอกหนุ่มหน้าตีอย่างมีนพีรวิทย์ค่ะ
โอ้โหจากพระเอกสายวายตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นพระเอกขายดีดีไปแล้ว
ประกบคู่กับฟ้าสาริกาแฟนนุ่มของ

ทางผู้ใหญ่ทางช่องก็ชมมากับพวกเราแก๊งเด็กใหม่ครับผม
คือก่อนหน้านี้ผมเข้ามาในช่องนะครับ

เพิ่มอัพหุ่นแล้วก็บวกบวกขึ้นมา

ว่าแบบกินกินเยอะบวกมาห้าโลภายในเดือนเดียวอะไรอย่างนี้
ทุกคนแบบไม่ยอมกันจริงสี่คนในแก๊ง
แล้วของใครสวยสุดคะซิกแพค
ต้องตัดสินกันเองดีกว่าผมว่าตัดสินกันเองดีกว่าครับผม

อุ้ยก็ผมก็เห็นเขาก็รักกันดีครับผม
เราก็แต่ผมอ่านบทแล้วเนี่ยตัวผมเนี่ย

อีกสองคนน่าจะต้องเกรงใจมากกว่า

คิดว่าเซนต์ยี้ละครแนวชายรักชาย
ที่เป็นผลงานแจ้งเกิดให้กับตัวเอง

และจะขอเล่นหนังในเรื่องนี้เป็นเรื่องสุดท้าย
เกี่ยวกับประเด็นนี้เจ้าตัวจะว่ายังไงไปฟังกันค่ะ
ถ้าพูดถึงว่าเรื่องเล่นวายว่าเรื่องสุดท้ายไหมหรือไม่สุดท้ายอะไรอย่างนี้
ส่วนตัวผมผมไม่ได้โฟกัสว่าเป็นซีรีส์วายไม่วาย
ผมมองว่าทุกเรื่องมันเป็นบทบาท
อย่างที่บอกอย่างที่บอกแหละที่ที่เหมือนให้สัมภาษณ์ไปตั้งแต่เมื่อกี้ว่า
เป็นเรื่องของทั้งในเรื่องของในหลายโปรเศสความเข้าใจของหลายโปรเศสด้วย

ไปอย่างที่เห็นว่าบังเอิญรักเขาก็ถ่ายกันเนี่ยจะปิดกล้องแล้ว
ผมเองก็อีกเรื่องหนึ่งก็จะปิดกล้องเหมือนกัน

ผมเหมือนกับว่าในเวลาของเราเราเจ็ดวันของอีกงานหนึ่ง